ที่ภูเก็ตนะครับทุกผู้ชมครับมีเหตุสลดอีกแล้ว
ลูกเนี่ยใช้มีดแทงคอพ่อจนเสียชีวิตคาบ้าน ค่ะ
แต่ลูกชายบอกไม่ได้ตั้งใจจริงนะจังหวะทะเลาะกับพ่อ
เอามีดเนี่ยเหวี่ยงไปแล้วเข้าคอพ่อพอดี เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเย็นนะฮะ
หกโมงเย็นที่ผ่านมานี่เองสพทหลางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
เป็นบ้านพักในพื้นที่หมู่สี่ตำบลศรีสุนทรอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต
ผู้ที่เสียชีวิต ชื่อนายอุทัยนะครับอายุห้าสิบเอ็ดปีนะครับ
มีบาดแผลถูกแทงเข้าที่ลำคอนะฮะเป็นแผลชะกันเลย
แล้วก็มีแผลที่ใบหน้าด้วยเสียชีวิตอยู่ที่เตียงในบ้าน
คนก่อเหตุเป็นลูกชายของผู้ตายชื่ออานนท์นะครับอายุยี่สิบหกปี
เขาก็ไม่ได้หนีไปไหนรอมอบตัวอยู่ที่บ้านนั่นแหละ
ส่วนมีดที่ใช้ก่อเหตุเนี่ยเอาไปล้างทำความสะอาดคราบเลือดแล้ว นี่นะฮะ
แล้วเอามีดมาวางไว้บนโต๊ะในครัว เจ้าหน้าที่ก็คุมตัวไปดำเนินคดี
จากการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ยอานนท์เขาอ้างว่าอย่างนี้ฮะ
เสื้อขาวนี่นะครับอานนท์บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
พ่อเนี่ยบังคับเขาให้ไปซื้อยาเส้นกับใบจากแต่ตัวเขาเนี่ยไม่มีเงิน
นะก็เลยไม่ไป มีปากเสียงทะเลาะกับพ่อเลยทีนี้
อานนท์บอกทะเลาะวิวาดกันอย่างหนักถึงขั้นพ่อเนี่ย
เอาเท้าเนี่ยมาถีบที่หน้าเขา ทีนี้ก็เริ่มมีการทะเลาะกันต่ออีก
อานนท์บอกผมก็เลยไปคว้ามีดมาแล้วก็เหวี่ยงออกไปอย่างแรง
แต่ไม่ได้ตั้งใจแทงพ่อจังหวะเนี่ยที่เหวี่ยงมีดออกไปเนี่ย
มันโดนคอพ่อพอดี ทำให้พ่อเนี่ยเสียชีวิตคาที่
แม่นะฮะแม่ของอานนท์แล้วก็เมียของ อุทัยคนที่เสียชีวิตนะครับ
บอกว่าที่บ้านอยู่กันสี่คนนี่ฮะเมียของผู้ตายแล้วก็แม่ของคนก่อเหตุ
บอกอยู่กันสี่คนก็คือสามีนะที่เสียชีวิตนะตัวเธอที่เป็นแม่
มีลูกชายคนโตที่ก่อเหตุและลูกสาวคนเล็กอีกคนนึง ตัวสามีเนี่ยที่เสียชีวิตปกติ
ทำงานรับจ้างทั่วไป ถ้าไม่มีงานก็อยู่บ้าน ค่ะ
แต่พ่อกับลูกชายเนี่ยเขาจะทะเลาะกันเป็นประจำเหตุการณ์ในครั้งเนี้ยวันนี้เนี่ย
ยืนยันว่าพ่อเนี่ยที่ทะเลาะกับลูกเนี่ยพ่อเนี่ยไปถีบหน้าลูกก่อน
ลูกก็เลยคว้ามีดแล้วก็เหวี่ยงเข้าไปมันก็เข้าคอพ่อพอดี

มีเครือยาศกันนะครับที่เป็นน้องเขยของผู้ตายบอกว่าปกตินายอุทัย
ผู้ตายนิสัยเขาจะไม่ค่อยเข้ากับใครได้อยู่แล้ว

แล้วก็ตอนเกิดเหตุตัวเขาก็ไม่เห็นหรอกว่าเกิดอะไรขึ้น
รู้แค่ว่าลูกสาวของผู้ตายที่เป็นลูกคนเล็กเนี่ยวิ่งมาบอก

เขาก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบกัน
ตอนนี้ตำรวจก็คุมตัวลูกชายไปสอบสวนดำเนินคดีนะครับ

จะผิดถูกอย่างไรป้องกันตัวไม่ป้องกันตัว
ตั้งใจไม่ตั้งใจก็ต้องไล่สอบสวนกันต่อไป อืม